และดูแล้วเอ็นดูน้องเขาด้วย
น่ารักขนาดไหนไปติดตามนะฮะ

ถ้าให้ผมไปเป็นเด็กกลับไปเป็นเด็กอย่างนี้

ถ้าแบบนี้แบบนี้แบบที่น้องเขาเต้นอะ

คุณก็ไม่ดูอายุอนามอะเนอะ

เดี๋ยวคุณรอมันจะมีอะไรดีสำหรับคุณแน่นอน

แต่น้องหนูคนนี้เชื่อว่าอนาคตไกลแน่

จ้าเป็นตัวเองไปเลยลูกไปให้สุดเลยค่ะ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ